คุณผู้ชมคะเราตามกันต่อนะคะคดีอุ้มฆ่าพี่ชายผู้พิพากษา เพื่อขอให้ สั่งยกฟ้องในคดีโอนหุ้น
ถามว่าคดีนี้ผัวพันอะไรกับคุณบัญญินตั้งพากร
คุณบัญญินตกเป็นผู้ต้องหาตอนนี้สามคดีหลักแล้วนะคะ
ตั้งแต่ปีห้าแปด สองคดีก็คือคดีที่ไปฆ่าเสียชูวง
อีกคดีหนึ่งก็คือคดีโอนหุ้นเสียชูวง
มูลค่าหุ้นสักประมาณกว่าสามร้อยล้านบาท
ทีนี้คดีหุ้นจะมีการพิพากษาตัดสินในศาลชั้นต้น
ในวันที่ ยี่สิบ มีนาคมที่จะถึงนี้
แต่ปรากฏว่าผู้พิพากษาก็คือคุณพนิดาสกุลตประเสริฐเนี่ย
เป็นเจ้าของสำนวนคดีเสียชูวง
ขออภัยนะคะคุณบัญญินพยายามที่จะติดต่อไป
ต่อรองให้ยกฟ้องแต่ปรากฏว่าผู้พิพากษาก็ยืนยันคำเดิมว่าต้องพิพากษาไปตามพยานหลักฐานทีนี้มันก็เลยมีการอุ้มพี่ชายผู้พิพากษากันเกิดขึ้นแล้วไม่ใช่อุ้มอย่างเดียวอุ้มฆ่าด้วยนะคะ
ตอนนี้หลักฐานชิ้นสำคัญที่นำไปสู่การออกหมายจับผู้ต้องหาทั้งหกคน
หนึ่งในนั้นก็คือพันธุ์ตำรวจโทบัญญินนี่ค่ะท่านนี้ด้วยนะคะ
ก็คือหนึ่งกล้องวงจรปิดหน้าสารอาญากรุงเทพใต้
ที่ตามรายงานข่าวปรากฏว่ากล้องวงจรปิดเนี่ย
ชัดเจนเลยว่าคุณบัญญินปรากฏอยู่วันที่สี่กุมภาพันธ์
วันที่ไปอุ้มพี่ชายผู้พิพากษาด้วยสองคราบเลือดที่ ตกหล่นอยู่ในรถที่ตำรวจไปยึดมาได้จากบ้านคุณบัญญินที่
จังหวัดนครสวรรค์สามเสียงคลิปสนทนาที่มีการคุยกันระหว่างคนร้าย กับผู้พิพากษา
คือพยายามเจรจาต่อรองนะคะนี่แหละค่ะคุณผู้ชม
หลักฐานสำคัญสามชิ้นที่ตำรวจขอสารแล้วนำไปสู่การอนุมัติออกหมายจับคือจับกันมาตั้งแต่เมื่อวันซืนแล้วใช่ไหมคะ
เมื่อวานนี้คุณบัญญินนอนห้องขังที่กองปราบนะคะตอนเช้าภรรยาแล้วก็ลูกชายเนี่ยไปเยี่ยมสีหน้าก็ปกติไม่ได้มีความวิตกกังวลอะไร
พอตอนบ่ายเท่านั้นแหละค่ะสักประมาณสี่โมงเย็นตำรวจเนี่ยควบคุมตัวคุณบัญญินเนี่ยออกจากห้องขังเพื่อมาสอบปากคำเพิ่มเติม
คุณบัญญินตอบว่าไงเดี๋ยวไปดูบรรยากาศช่วงนี้กันหน่อยค่ะ
เลยนะคะก็คือภาพจากกล้องวงจรปิดที่ตามรายงานข่าวระบุ

ชุดลักษณะคล้ายตำรวจไปปรากฏตัวในวันที่สี่กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาด้วย
นักข่าวพยายามถามจี้จุดนี้คุณบัญญินช็อตแรกเนี่ยบอกวันไหนวันไหน
ที่สองก็คือผมไม่ทราบเมื่อสักครู่คุณได้ยินคำตอบแล้วนะคะ
เอาล่ะก็เป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหาที่จะพูดอะไรก็ได้
แต่ตำรวจก็ต้องว่ากันไปตามพยานหลักฐานเนี่ยนะคะ
คุณผู้ชมเดี๋ยวสรุปให้ฟังกันอีกรอบ
สำหรับผู้ต้องหาที่ตกเป็นผู้ต้องหาในคดีนี้
คดีอุ้มฆ่าพี่ชายผู้พิพากษาตำรวจสามารถจับกลุ่มได้ครบทีมแล้วนะคะ
ตอนแรกจับได้สามตอนหลังจับได้อีกสามปรากฏว่าเป็นหกคน
คนประกอบไปด้วยผู้บงการก็คือคุณพันธุ์ตำรวจโทบัญญินตั้งพากร
คนที่สองนายมณัฐทัพนินคนนี้เป็นคนขับรถและเป็นคนจัดหามือปืนด้วย
คนที่สามนายนรงศักดิ์ป้อมจันทร์คนที่สี่นายประชาวิทย์ศรีทองสุข
คนที่ห้านายชาติชายเมนกุล คนที่หกนายธงชัยวจีสัจจะหรือสจอ.
เป็นคนสนิทของคุณบัญญินเนี่ยนะคะเบื้องต้นตำรวจแจ้งแจ้งข้อหากับหกคน
คือหกข้อหาด้วยกันข้อหาแรกคือร่วมฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน
ข้อหานี้โทษหนักนะคะสูงสุดคือประหารชีวิต ข้อสองร่วมกันหน่วงเหนี่ยวกักขัง ค่ะค่ะ
จนเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายข้อที่สามร่วมกันข่มขืนใจเจ้าพนักงาน
ข้อที่สี่ซ่องโจรข้อห้าเรียกค่าไถ่ข้อหกหน่วงเหนียวกักขังให้สูญเสีย
สวนสิ้นอิสรภาพนะคะนี่คือหกข้อหาที่ตำรวจมีการแจ้งข้อกล่าวหากับผู้ต้องหาทั้งหกคนนะคะ
ทีนี้อีกหนึ่งประเด็นที่ต้องตามกันต่อเอาล่ะจนถึงตอนนี้เมื่อวานเนี่ยสักประมาณช่วงเย็น
เราก็รายงานข่าวว่ายังไม่มีการพบศพพี่ชายของผู้พิพากษายังไม่มีการพบชิ้นส่วนนะคะ
จุดทิ้งศพเนี่ยสองจุดหลักก็คือบริเวณแม่น้ำเจ้าพระยากับบริเวณแม่น้ำปิงที่จังหวัดนครสวรรค์นะคะ
เมื่อวานนี้นักประดาน้ำลงพื้นที่ไปบริเวณแม่น้ำปิงตรงหน้าวัดไซใต้ตำบลปากน้ำโพอำเภอเมืองนครสวรรค์
คุณผู้ชม ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ ไปพบศพไปพบโทรศัพท์มือถือ ของพี่ชายผู้พิพากษาก็คือคุณวีรชัยสกุลตะ เอ่อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ
จมอยู่กลางแม่น้ำห่างจากฝั่งไปสักประมาณ สิบห้า เมตร ถูกกระแสน้ำพัดห่างจากจุดทิ้งศพเนี่ยสักประมาณ ห้าถึงสิบ เมตร
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องมีการตรวจสอบอย่างละเอียดโทรศัพท์มือถือเนี่ยก็คือเป็นของคุณวีรชัยสกุลตประเสริฐนะคะเป็นพี่ชายของผู้พิพากษา
อันนี้คือหลักฐาน ที่ไปหามาได้ ใช่ค่ะคือนอกจากการที่จะต้องพบหลักฐานอื่นๆแล้วนะคะอย่างที่คุณโรสรินบอกไปตำรวจต้องการมากที่สุดคือชิ้นส่วน ร่างกาย ชิ้นส่วนศพของคุณวีรชัย ถึงจะเป็นหลักฐานสำคัญ อ่า ค่ะ ใช่
แต่ตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่กู้ภัยร่วมมือกันทำงานอย่างเต็มที่แล้วก็มีข่าวดีเพิ่มเติมเนี่ยนะคะนอกจากเมื่อวานในช่วงกลางวันเจอโทรศัพท์มือถืออยู่ที่แม่น้ำปิงเอาอีมี่มาตรวจสอบเอาซิมมาตรวจสอบอ่ะใช่ละเป็นโทรศัพท์มือถือของคุณวีรชัยพี่ชายของผู้พิพากษาที่ถูกอุ้ม
ซึ่งคาดว่านี่น่าจะเป็นที่ดินของพันตำรวจโทบัญญินในตำบลนิคมเขาบ่อแก้วอำเภอพยุหคีรีจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ จุดนี้ไปช่วงกลางคืนนะและไปพบเศษซากโครงกระดูกหลายชิ้น ซึ่งอาคาดการเบื้องต้นก่อนน่าจะเป็นของนายวีรชัยสกุลตะประเสริฐพี่ชายของผู้พิพากษาที่ถูกอุ้มหายตัวไปนี่แหละเอามากองทิ้งไว้ จุดนี้ที่ไปเจอ
บางส่วนแตกละเอียดผสมกับกองขี้เถ้าที่ถูกไฟไหม้ นอกจากโครงกระดูกที่พบประมาณ ยี่สิบ ชิ้นส่วน ซึ่งมีรอยถูกไหม้ไปแล้วไปเจอแหวนค่ะ แหวนเนี่ยมันเป็นลักษณะพิเศษคือรูปร่างคล้ายหัวเต่า แล้วก็ไปเจอหัวเข็มขัดสี่เหลี่ยมที่ยังเผาไหม้ไม่หมด ตกหลงเหลืออยู่ในบริเวณนี้ นอกจากนี้นะคะ เจอเศษยางเจอขดลวด

หน้าที่เมื่อคืนนี้นะคะซึ่งก็ไปตรวจสอบพบว่า
เศษซากดังกล่าวอาจจะนะอาจจะถูกนำมาจากที่อื่น
แล้วเอามาทิ้งไว้จุดนี้ซึ่งมันมีสามกองวางอยู่
ไม่ไกลกันมากนักจุดนี้ค่อนข้างมืดและเปลี่ยว
ง่ายต่อการนำพยานหลักฐานมาทิ้ง
เพื่อที่จะอำพรางและเป็นที่ดินส่วนตัวด้วย
ฟังเสียงเจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกตัญญูค่ะ

ตำรวจเขาได้เล่าข้อบนว่าถ้าจะกลับ
ไม่ได้เล่าเพราะว่าเขาเก็บหลักฐานเสร็จเขาก็เก็บกลับเลย
ยังคงต้องระดมกำลังกันค้นหาร่างที่เหลือ
ต่อจากการพบเศษโครงกระดูกเมื่อคืนที่ผ่านมา
แผนใหม่ค่ะโดยจะมีการประชุมร่วมกันของชุดประดาน้ำเก้านาฬิกา
แล้วก็จะมีทีมเสริมมาร่วมปฏิบัติภารกิจในวันนี้ด้วยนะคะสองจุด
ที่จะต้องลงไปตามหาก็คือแม่น้ำปิงและแม่น้ำเจ้าพระยา
อกจากนี้มีหลักฐานเพิ่มเติมก็คือได้คราบเลือดจากรถสปอร์ตไรเดอร์
ที่ไปเจอในภาพกล้องวงจรปิดที่ไปอุ้มในวีรชัย
นั่นแหละค่ะถือว่าเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะคะ
คุณผู้ชมเดี๋ยวตามต่อให้นะคะว่าที่สุดแล้วเนี่ยคดีเป็นยังไงนะคะ